ต้นกันที่เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่อินโดนีเซียมีซึนามิถล่มนะครับ
แล้วก็เราต้องนึกถึงนักกีฬาไทยที่เดินทางไปแข่งขันวอเล็กบอลอาชีพที่นั่น
สี่ คนว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าทุกคนนั้นปลอดภัยดีครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟนะครับ

ก็เกิดเหตุการณ์ที่ซึนามิซัดเข้าสู่ชายฝั่งของประเทศอินโดนีเซียจนมีผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บไป แปดร้อยสี่สิบสาม คน ศูนย์หาย ยี่สิบแปด คน
ทำให้แฟนลูกยางชาวไทยก็แสดงความห่วงใยไปถึงสี่นักกีฬาของไทยเราที่ย้ายไปเล่นในลีกอาชีพของอินโดนีเซีย

ซึ่งเป็นช่วงเปิดฤดูกาลเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีจุธารัฐมุนตรีพิลานะครับอยู่กับจาการ์ต้าอิเล็กทริก

ซึ่งได้รับคำตอบว่า ทุกคนเนี่ยนะครับปลอดภัยดีแล้วก็ไม่ตกใจแล้วก็ไม่รู้สึกกังวล
เพราะว่าที่พักอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากครับ
ค่ะก็จากที่ได้ยินข่าวมาว่าที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เกิดภูเขาไฟระเบิดแล้วก็มีสึนามิ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
แล้วก็เมืองที่หนูอยู่ไม่ได้อยู่ใกล้กับเมืองที่เกิดสึนามิแล้วก็ภูเขาไฟค่ะ ก็ตอนนี้ก็สบายดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เมืองบันดุงนะคะ ก็ห่างไกลจากจังหวัดที่มี สึนามิแล้วก็ภูเขาไฟนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นห่วงพวกเรานะคะ
อยากจะฝากความห่วงใยไปถึง ประชาชนคนอินโดนีเซียนะคะ ที่ได้รับ
ผลกระทบจากสึนามิแล้วก็ภูเขาไฟด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ทีมใดทำได้สิบสี่คะแนนครึ่งก่อนเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะครับ
ซึ่งไทยเนี่ยก็ทำเพิ่ม ห้า คะแนนจากน้องจีนอาฒยาธิติกุลนะครับในวัย สิบห้า ปีเหรียญทองยุทธโอลิมปิกเกม สองพันสิบแปด
ได้หนึ่งคะแนนมาแล้วก็มีอติวิทย์เจนวัฒนานนท์นะครับหนึ่งคะแนนพรหมมีสวัสดิ์ได้ครึ่งคะแนน
ครั้งที่หนึ่งไปครองก็รับเงินรางวัล เจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินไทยเนี่ย ยี่สิบสองจุดสี่ ล้านบาทครับ